เวทีค้นหาที่สุดของสาวประเภทสอง
ที่ต้องงดงามทั้งภายนอกและภายใน
กับเงินรางวัลกว่า หนึ่งล้านบาท
ใครจะเป็นสาวงามที่ทั้งสวยเก่งดี
และมีจิตสาธารณะพร้อมครอบครองมงกุฎอันเลอค่า
มาร่วมเชียร์และให้กำลังใจพวกเธอไปพร้อมๆกัน
ชมเทปบันทึกการถ่ายทอดสดการประกวด
มิสมิโมซ่าควีนไทยแลนด์๒๐๑๖
อังคารที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา

มิสมิโมซาควีนไทยแลนด์